เพราะว่าไม้กั้นก็มีจะรีบข้ามมาทำไม
รถไฟก็กำลังมาอยู่แล้วและท้ายที่สุดมันเป็นยังไง
ให้คุณผู้ชมมาดูภาพจากกล้องวงจรปิด
นี่ไม้กั้นลงแล้วนะคุณนะ รถมอเตอร์ไซคันอื่นก็พยายามที่จะจอดรอแล้วนะ ใช่ค่ะ
แล้วก็การเว้นระยะในการจอดรอก็สำคัญนะ
คันเข้าไปชิดเลยชิดไม้กั้นก็น่ากลัวอยู่

นี่ฮะเดี๋ยวจะมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งฝั่งนู้นนะคุณ
ฝั่งทางนั้นนะฮะนี่ลูกศรสีแดงเนี่ย

ตัดสินใจจะข้ามทางรถไฟ
ลอดไม้กั้นมานิดหนึ่งแล้วคุณดูสิรถไฟกำลังมาเห็นไหม
เห็น แสง ของ รถไฟไหม นี่แล้วก็ดูลูกศรสีแดงให้ดี ใช่ ใช่เห็น ไฟแล้วอ่า
นี่ครับส่วนคันอื่นเขาจอดรออยู่นะ

มุดตรงกลางอะ นี่มุดตรงกลาง
แล้ว แล้ว แล้ว ดู
ดูกันแป๊บนึง เนี่ย อุ้ยแล้วมันติดอะ อุ้ย
ล้อมันไปติดรางรถไฟขณะรถไฟมา
พอดีรถไฟชนเข้ากับรถจักรยานยนต์คันนี้
ทำให้ร่างของคนขี่กระเด็นกระดอนเลย
รถจักรยานยนต์ของเขาส่วนหนึ่งก็มานี่
เกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ที่เขาจอดรอกันอยู่เนี่ย

ใช่อย่างมอเตอร์ไซคันนี้เขาจอดอยู่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ
จอดอยู่หลังไม้กั้นด้วยแต่ว่าอาจจะชิดไม้กั้นไง

โดนไปด้วยเลยนี่ยังกับโบลิ่งอะคุณ

หลายคนถามนะคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่โดนรถไฟชนเนี่ย
ตายไหม หลายคนห่วงแบบนี้นะครับ
สรุปนะเขาไม่เสียชีวิตนะคุณ
คือนายธนูเดชพรอำนวยอายุสี่สิบสองปี
ไม่เสียชีวิตครับเพราะตอนที่เขาเนี่ย
ขี่ข้ามทางรถไฟแล้วล้อมันติดเนี่ย

แต่ก็ถูกแรงกระแทกของรถจักรยานยนต์เขาเอง
กระแทกตัวเขาด้วยทำให้สะโพกหัก
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลคามีเลียน
รายละเอียดอื่นตำรวจสนมักกษัน
อยู่ระหว่างการสอบสวนเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
หลังจากที่รถไฟชนรถไฟเขาต้องจอด

รอให้การกับตำรวจอยู่เหมือนกันนะครับ
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จุดข้ามทางรถไฟ

มักกษันในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับ
เป็นจุดตัดข้ามซึ่งมีไม้กั้นมีสัญญาณเตือน
มีเสียงอะไรเรียบร้อยเลยแต่ก็ยังจะข้ามมาอีก
ตอนแรกเหมือนกับเขาก็ยังจอดอยู่ดีนะ
แต่ทำไมจังหวะที่แบบรถไฟมาแล้วถึงตัดสินใจลอดแบบนี้
แล้วดูสิคุณผู้ชมคือการตัดสินใจของตัวเองคนเดียว
ไม่ใช่แค่ตัวเองเดือดร้อนไงคนอื่นเขาเดือดร้อนไปด้วย
ใช่นะฮะคิดว่าจะทันแต่มันไม่ทัน
แต่เครื่องกั้นมันมาแล้วยังไงก็ตามมันอยู่ในระยะอันตรายนะครับใช่